คุณผู้ชมคะด้านหลังนี่อุ้ย

แต่ผีที่นี่เนี่ยเฮียนมากจริง
ที่วัดป่านะพระยังโดนหลอกอะ

สังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทธังปัตตมังปัสสังหันพ่วง

วิญญาณหรือว่าผีเขาไม่กลัวผ้าเหลืองของพระบ้างเหรอ

หลายคนเห็นคลิปนี้แล้วก็งงบอกจริงเหรอ

เพราะปกติเห็นแต่พระไปปราบผีถูกไหม

ข่าวนี้ต้องใช้วิจารณญาณเยอะนะคุณผู้ชม

เกิดขึ้นที่วัดป่าภาวนาพิรม
อยู่ที่ภูกรรมยาวที่พยาวค่ะ

คือวัดนี้จริงเขาอยู่บนภูเขาสูงค่ะ

ก็ไปถามพระที่วัดป่าที่นี่เหมือนกัน
พระท่านเล่าว่าพื้นที่นี้

สภาพเหมือนกับแบบเป็นเมืองร้างอะค่ะ
ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาไม่กล้าผ่าน

จนปีที่แล้วเนี่ยมีพระสงฆ์มาจำพรรษาที่วัดนี้
แล้วก็จำพรรษามาจนถึงทุกวันนี้

ค่ะเป็นคลิปที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลนะ นั่นน่ะสิ

ทางด้านของนายบุญเทียมนายบุญเทียมเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ก็บอกว่าโอ้จริงวัดนี้เขาศักดิ์สิทธิ์นะ
เพราะว่าชาวบ้านเขาก็ต้องมาทำพิธีขอฟ้าขอฝนเพราะว่าวัดอยู่บนภูเขาเนอะ
ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายก็ทำแบบนี้กันมาแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพระที่เราเห็นในคลิปเนี่ย
มันก็แปลกเออมันก็เออทำไมพระโดนผีเข้าผีสิงชาวบ้านก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเป็นเรื่องลี้ลับหรือเปล่า
ก็ไม่มั่นใจว่าสาเหตุเกิดจากเอ๊ะหรือว่าพระรูปนี้เขาไม่สบายหรือไม่อย่างไรอะไรอย่างนี้
มันก็ยังพิสูจน์ไม่ได้แต่ว่าชาวบ้านบอกว่าที่วัดนี้เขามีความศักดิ์สิทธิ
แต่เรื่องของวิญญงวิญญาณความเฮียนเองตอนนี้ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่ามันจริงเท็จยังไงนะฮะเออ